ส่วนหนึ่งเป็นอิทธิพลของพายุคาจิกิ

พอฝนตกไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ล้มลงมาแล้วมาทับกับรถพ่วงสิบแปดล้อ

กระแสไฟฟ้ามันรั่วออกมาด้วยค่ะ

นี่ตำรวจสพบางปะกงหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา

เป็นเหตุเสาไฟฟ้าล้มมาทับรถพ่วง สิบแปด ล้อ

ที่พื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองจอกที่อำเภอบางปะกง
จุดตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โห

คนขับคือนายประวัตินาคมีอายุ สี่สิบห้า ปี
รถจอดอยู่ที่ไหลทางแล้วมีเสาไฟฟ้าล้มลงมาทับ
กระแสไฟคุณทัศนัยคุณผู้ชม

แล้วในรถก็มีคนติดอยู่ห้าคนออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดกระแสไฟฟ้าค่ะ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนในรถทั้งหมดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ไม่ใช่แค่รถพ่วงนะยังมีมอเตอร์ไซค์อีกค่ะ
โดนสายไฟฟ้ามันล้มมาทับ
นางชะบาสดใสอายุ สี่สิบสอง ปี ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยคนนี้เนี่ยนะคะ
เราก็ยังถามพี่ชะบาเลยพี่ชะบาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
พี่ชะบาเนี่ยพาไปดูที่รถแล้วก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยพี่ขี่มอเตอร์ไซค์
จนถึงจุดที่เกิดเหตุฝนมันตกลมมันพัดแรง
แล้วเสาไฟฟ้าเนี่ยสิบหกต้นมันค่อยล้มลงมาค่ะ
จนสายไฟสายสื่อสารมันมาทับรถจักรยานยนต์ของพี่ชบา
หลังจากนั้นตัวพี่ก็เอาชีวิตรอดไว้ก่อนวิ่งหนีตายออกมานะคะ
ส่วนทางด้านคนขับรถสิบแปด ล้อ ก็ ให้การ บอกว่า ทางบริษัท ที ที เอส เรื่อย ไปครับ
ตอนนั้นผมกับเพื่อนห้าคนจอดรถอยู่บริเวณไหลทาง
รอเข้าโรงงานแล้วก็ระหว่างนั้นฝนมันตกมันหนักมาก
ลมก็พัดแรงเสาไฟฟ้ามันก็หักมาทับตัวพ่วงของรถ
แล้วก็มีไฟฟ้ามันรั่วไหลออกมา
ทีนี้พวกผมห้าคนก็ลงจากรถไม่ได้
คนในรถก็เลยต้องรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
ขอความช่วยเหลือให้เจ้าหน้าที่มาตัดกระแสไฟฟ้าก่อน